ส่งใจเชียร์นักเตะทีมชาติไทยจะเล่นในโปรแกรมสำคัญวันนี้
ในศึกอาเซียนคลับรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง
พบกับมาเลเซียซึ่งสถิติในบ้านของเรานั้นถือว่าขี่มาเลเซียพอสมควรครับ
เมื่อวานนี้ครับก็มีการลงฝึกซ้อมตามโปรแกรมออฟฟิเชียลที่โรงแรม
เลอเมอริเดียนสุวรรณภูมินะครับเพื่อติวเข้มแท็กติกใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
รายวัชก็บอกนะครับในงานแถลงข่าวบอกว่าเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าทีมจะสามารถเก็บชัยชนะได้
และเกมที่ไทยจะแตกต่างจากที่มาเลเซียโดยสิ้นเชิง
ส่วนการที่ไทยนั้นจะเปิดเกมลุกตั้งแต่เริ่มหรือไม่นั้นก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องของแท็กติกและก็ไม่มีทีมใดที่อยากมาเล่นแบบตั้งรับ
ขณะที่ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับบอกว่าเกมนี้คิดว่าทีมไทยนั้นจะกุมความได้เปรียบเพราะว่ามีทั้งแฟนบอลและก็มีความกดดันที่น้อยกว่า
แต่ทุกอย่างก็วัดกันที่แท็กติกในเกม
เสียตัวจริงครับที่คาดว่าลงสนามนะครับน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งตำแหน่งคือแบ็คขวาโดยฟิลิปโรเลอร์ครับจะลงมาช่วยเติมเกมแทนที่มิก้าชูนนศรี
ส่วนที่เหลือเหมือนเดิมครับทุกตำแหน่งในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ทวนกันหน่อยครับประตูฉัตรชัยบุตรพรหม
กองหลังนะครับก็มีฟิลิปโรเลอร์เฉลิมพงศ์เกิดแก้วพันศาเหวิบูลและกรกฎวิริยะอุดมสิริ
กองกลางตัวรับครับธนบุญเกษารัตน์จับคู่กับธิริพันธ์พ่วงจันทร์ตัวรุกมินรุนศรียานเกมสอนวัตรเดชมิตร
และสุประชัยใจเด็ดส่วนหน้าเป้าเป็นอดีศักดิ์ไกรสอนครับ
แม้ว่าไทยนั้นจะไม่เคยบุกไปชนะมาเลเซียที่บูกิจจาริวในอาเซียนคลับได้เลย
แต่ว่าการเล่นที่ไทยทุกสนามนะครับ ในศึกอาเซียนคัพไทยเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดที่พบกัน
แล้วก็ยังไม่เคยเสียประตูเกมในบ้านให้กับมาเลเซียในรายการนี้เลยครับ
ดูกันหน่อยครับปี สองพัน รอบแรกชนะ สองศูนย์ ปี สองพันเจ็ด รอบแรกชนะ หนึ่งศูนย์ ปี สองพันแปด รอบแรกชนะ สามศูนย์ ปี สองพันสิบสอง รอบรองและสองชนะ สองศูนย์ และก็ปี สองพันสิบสี่ รอบชิงนัดแรกชนะ สองศูนย์ ครับ
โปรแกรมอาเซียนครับเน้นย้ำกันหน่อยนะครับที่ไทยจะเจอกับมาเลเซียอย่าลืมติดตามกันครับ
เวลาหนึ่งทุ่มนะครับเกมแรกในไทยบุกไปเสมอกับมาเลเซียมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ